น้ำจิ้มคดีนางสาวแอมก่อนทำไมเบิร์ตถึงบอกว่าน้ำจิ้ม
อันนี้จะเป็นภาพรวมภาพใหญ่ของเมื่อวานนี้ค่ะ
แต่เดี๋ยวพอข่าวเช้าหัวเขียวเราจะมีลงรายละเอียดรายละเอียดละเอียด
เมื่อวานนี้ที่ดูไม่ประติดประต่อกระท่อนกระแท่น

คุณผู้ชมครับ พันธุ์ตำรวจโทวิทูลรังศิวุฒาพร

ต่อไปนี้ผมจะใช้รองออฟนะเราเข้าใจกันนะ

ร่วมมือกับแอม ในการวางยาฆ่าเหยื่อแต่ยอม
รับว่าตอนที่เห็นคลิปก้อยหมดสติ และเสียชีวิตเนี่ย ตัวเขา
ผมไม่แน่ใจว่าที่เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยคือด้วยสัญชาติ
ยานของคนธรรมดาหรือว่าสัญชาติยานของตำรวจร่วมด้วยเขาบอก
ว่าสงสัยอยู่นะครับ ก็ได้สอบถามแอมแอมบอกไม่รู้ ส่วนต้น
ที่นายแด้เสียชีวิตคุณผู้ชมแอมอ้างว่ายังไงรู้ไหม
อ๋อ แด้เขาตอมใจนะที่ฉันบอกเลิกเลยกินยาตาย เอ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่เบิร์ตวันนั้นเนี่ยแด้จะไปเจอเพื่อนนะแล้วบอกว่าจะเซอร์ไพรส์วัน
เกิดแอมแล้วเหมือนจะเปิดตัวให้เพื่อนรู้ไม่ใช่เหรอ อ่าแต่อันนี้ก็
เป็นเหยื่อของแอมแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนวาง
ยาใดและบอกด้วยว่าเขาก็เหมือนโดนแอมหลอกเอาหลอกอะไร
คือ คบกันได้ไม่นานแล้วแอมบอกแอมท้องไง แอมท้องก็เลยจำเป็น
อะไรพังบ้างท่านชีวิตส่วนตัวก็พังชีวิตการงานก็พัง ส่วน
การให้การของน้อยนาไปเรื่อยนะคุณผู้ชมนะ น้อยนาใคร ค่ะ
น้อยหนาใคร น้อยหนาก็คือเอาเอาภาษาที่แบบ ผู้หญิงคนสนิท ครับ
ผู้หญิงคนสนิทหรือว่าจะเป็นจะบอกว่าเป็นภรรยาอีกคนของ
ท่านรองอ๊อฟก็ได้ครับนะฮะคือเมื่อวานนี้เขาก็สอบปาก
คำกันนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติท่านเปิดเผยว่าน้อยหน่าเนี่ยเพิ่งคบกับรองออฟ
เมื่อปีสองพันหกสิบหกก็คือปีนี้ หลังจากแอมก่อเหตุหลายปีนะ ขณะ
นั้นเนี่ยแอมเนี่ยก็หย่าร้างกับรองออฟแล้ว แต่ทั้งส ครับ
คนคุณผู้ชมครับแต่ทั้งสองคนนะครับแอบคบหากันโดยไม่
เปิดเผยจนแอมรู้ แอมเนี่ยโทรไปต่อว่าฝ่ายหญิงนะแม้ว่าจะเลิก
กันแล้ว แต่สุดท้ายนะครับก็ยอมให้คบหากัน เพราะแอมน่ะมี
สถานะหย่าล้างกับรองอ๊อฟแล้วเข้าใจไหม อ่าแม้ว่าโดยพฤติ ครับ
ในคือหลายครอบครัวก็เป็นแบบนี้ คนทั่วไปหลายครอบครัวเป็น
แบบนี้คือเลิกกันจริงเลิกกันจริงแต่ต้องอยู่บ้านเดียวกัน
ด้วยเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจด้วยเหตุผลทางด้านครอบครัวได้
นั่นแหละดอมเข้าใจถูกแล้ว น้อยหน่าเล่าบอกว่าเคยเจอแอมสอง
ครั้งเฮ้ยเขาพาไปเจอกันเหรอ ทำไม เฮ้ย ทำไม ใช่ใช่เขาไป กาญจนบุรีกับหัวหินด้วยกัน นี่
ทำไมเขาพาเมียเก่าเมียใหม่ไปเจอกันอะ นั่นสิ
คือเจอกันสองครั้งเดือนมีนาคมที่กาญจนบุรีหลังจากนายแด้เสียชีวิต
แล้วอีกครั้งคือเดือนเมษายนที่ประจวบคิริขันหลังจากก้อยเสียชีวิต
โดยแอมเนี่ยไปพบกับเธอนะครับเธอคือน้อยนานะครับ
กับรองอ๊อฟสองครั้งมีลูกไปด้วย
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุต่อเลย
บอกคำให้การของน้อยหนาไม่พบความเกี่ยวข้องกับคดีของแอม
แต่ทำให้เชื่อว่าถูกหลอกใช้หลอกใช้ยังไงอะ
นะครับคือให้เป็นพยานไงยืนยันว่า
วันนั้นวันนี้รองอ๊อฟกับแอมไปอยู่ที่นั่นไปอยู่ที่นี่
ลักษณะของคำพูดคือทางตำรวจหรือว่าทางกฎหมายเขาใช้คำว่า
ให้ยืนยันถิ่นที่อยู่ลองฟังบิ๊กโจ๊กครับ
ยินยอมให้เอาน้อยหนาไปด้วย ตัวน้อยหนาเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับว่า
ตัวเขาเนี่ยถูกใช้เป็น เป็นพยาน นะเพื่อยืนยันถิ่นที่อยู่ นะครับ
เพราะฉะนั้นในการที่แอมเนี่ยยินยอมให้เอาน้อยหนาไปด้วย
ไปทั้งสองที่เลยนะทั้งเมืองกาญทั้งหัวหิน
ส่วนนี้เราก็สอบปากคำไว้ในสำนวนแล้วนะครับ
ก็คำให้การน้อยหนาก็เป็นประโยชน์ประกอบคดีส่วนหนึ่ง
หลังจากนั้นนะครับศาลจังหวัดนครปฐม
แล้วก็ระหว่างฝากขังได้
แล้วก็ตีราคาประกันหนึ่งแสนบาทใช่ไหม
สารก็โอเคถ้าอย่างนั้นโอเคนะครับ
แล้วอีกอย่างคือยังไม่ปรากฏข้อได้จริงว่า
ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
แล้วหลังจากได้รับการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวสิครับคุณผู้ชม

แล้วบอกว่าขอฉันพบกับญาติคนหนึ่งก่อน
แล้วถ้าฉันได้พบแล้วฉันจะบอกหมดทุกอย่างเลย

แต่คือรองโจ๊กเขาบอกว่าเขาติดต่อญาติแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอดูช่วงสักประมาณสิบโมง

พี่จะพักได้ยังไงก็คดีใหญ่ขนาดนี้
พี่ไม่อยากรู้เหรอถ้าเกิดว่าญาติเขามาเจอกับแอมจริง
แล้วแอมบอกว่าจะสารภาพจะพูดความจริงทั้งหมด

ดาราคนที่สั่งสายนายรอบเดียวกับแอมเนี่ย

เดี๋ยว รู้ มีเปิดชื่อออกมาแล้วด้วย รู้ เลย
แล้วแม่ของดาราก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีแล้วไง

เดี๋ยวค่อยหย่อนค่อยเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อ